บ้านหลังนี้เนี่ยนะอยู่กันสามพี่น้องแต่ปรากฏว่าพี่ชายน่ะ
ป่วยจิตเวทแล้วอาการกำเริบเอาไม้เนี่ย
ไปกระหน่ำตีน้องคนเล็กน้องชายค่ะจนน้องตายอยู่ค่ะ
บ้านเลยคุณผู้ชมโอ้ยอยู่กันสามคนพี่น้องนะ
พี่ชายพี่สาวแล้วก็น้องชายเหตุการณ์นี้เนี่ย
ไปเจอศพชายวัยห้าสิบเอ็ดปีค่ะซึ่งสภาพเนี่ยนะนอนจมกองเลือดอยู่กลางห้อง
แล้วไทยทอยเนี่ยโดนตีด้วยของแข็งกระโหลกยุบเลย ข้างโซฟาใต้ถูนบ้าน
ตีจนทำให้ตัวชายวัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วถามว่าใครทำอะพี่ชายไงนายสิทธิชัยทักขพานิช อายุห้าสิบหกปีเป็นพี่ชายแท้ๆเลย
หลังจากก่อเหตุเนี่ยตำรวจก็เอาตัวพี่ชายเนี่ยไปสอบสวนที่สภ.เมืองสุพรรณบุรี
เพื่อนบ้านก็คือคุณป้าถิติพรเล่าให้ฟังนะ
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันสามคนพี่น้อง
มีพี่ชายคนโตนายสิทธิชัยนี่แหละที่เป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีพี่สาวคนรองคือนางสาววรพรอายุห้าสิบสามปี
รวมถึงน้องคนเล็กนายปรีชาอายุห้าสิบเอ็ดปีที่เป็นคนตายเนี่ยนะคะ
คุณสามคนเป็นผู้ป่วยจิตเวทหมดเลยนะ
แล้วเพื่อนบ้านคือคุณป้าถิติพรเนี่ยแกคอยดูแลอยู่
เพราะว่าคุณป้าแกก็เป็นอสมด้วยไง
ประสานโรงพยาบาลให้เอ้ามีมีอะไร
ก็รายงานความคืบหน้าความเป็นอยู่คือเป็นธุระให้ทุกเรื่องเลยจริงอะค่ะ
ตอนนี้นะตัวพี่ชายที่ก่อเหตุก็อยู่ระหว่างกินยารักษาอาการ
แต่ทีนี้ก็กินบ้างไม่ได้กินบ้าง
ทางคุณป้าที่อยู่ใกล้เนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสานส่งตัวไปรักษาอยู่แล้วเชียว
ไม่คิดเลยว่าอาการกำเริบแล้วจะมาก่อเหตุเอาไม้มาฟาดมาตีน้องชายจนตายแบบนี้ค่ะ เมื่อวานไปกำลังไป
ลงมาเรื่องจิตเวชเนี่ยที่จะเอาเข้าจิตเวชที่ยี่สิบหกเนี่ยจะไปจะเอาเขาไปด้วยแต่นี้มาเกิดเรื่องซะก่อนบอกว่าเอาไว้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันอันตรายแต่ไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้ เนี่ยสังหรณ์ใจอยู่เมื่อเมื่อวานเดินเดินให้หวยเขาบอกเนี่ยผมให้ไว้สองล้าน ครับ
นะเออเดี๋ยวพี่คอยร้านที่สี่ที่ห้าก็แล้วกันก็ยังไม่มีอาการ เฉียบพลันนี่มันมันเฉียบพลันนะ นี่ไงป้าทิติพรที่เป็นอสมเนี่ยบอกว่าก็กำลังจะประสานอยู่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเป็นแบบนี้วันนี้
ทีนี้มันมีประเด็นอยู่นะว่าเอ๊ะสามพี่น้องเป็นผู้ป่วยจิตเวทหมดเลยเหรอ
มีคนไปโยงเกี่ยวกับความเชื่อด้วยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าชาวบ้านเขาลือกันแบบนี้
ก็บ้านนี้สามพี่น้องที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชไปปลูกบ้านทับจอมปลวกไปปลูกบ้านทับตอไม้ใหญ่
นี่ไงมันเป็นอาถรรพ์จอมปลวกอาถรรพ์ต่อไม้ใหญ่มันก็เลยเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
แต่คุณผู้ชมอันนั้นคือชาวบ้านเขาเชื่อกัน
ถ้าเกิดว่าเป็นทางการแพทย์แล้วทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยคือเขาก็เชื่อว่าอาการจิตเวชเนี่ยมันก็เป็นกรรมพันธุ์
ทีนี้ทางตำรวจค่ะตำรวจสภเมืองสุพรรณบุรีบอกนะว่าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบพยานแวดล้อมต่างแล้ว
พี่ชายที่ก่อเหตุเนี่ยเบื้องต้นก็ต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหาค่ะทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แต่ว่าเรื่องอาการทางจิตเนี่ยอาการจิตเวชอันนี้ต้องส่งไปให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ